นักเรียนหญิงที่จังหวัดราชบุรีมาร้องเรียนสื่อค่ะบอกว่าคุณตาข้างบ้านจริงๆเนี่ยเป็นญาติกันนะคะคุณตาข้างบ้าน ชอบเข้ามาในบ้านของเธอและลักษณะมาคุกคามทางเพศทำไมถึงคิดแบบนั้นเพราะว่าวันที่เดินเข้ามานุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวอะค่ะ เดินเข้า มาตอนที่น้องอยู่บ้านคนเดียว เอืม อ๋ อ ก็เข้าใจแบบนั้นได้ อุ๊ย อ้าว ธอกลัวมากนะคะก็เลยเอาเรื่อง นี้มาร้องเรียนสื่อ
คลิปนี้เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้เอาฟังเสียงนิดนึงค่ะ แล้วมึงไปยิงใส่คน ยิงใส่มึงอะ มึงอะ มึงเป็นอะไร แก้ไป บางครั้งก็เข้ามาด้วยการนุ่งผ้าขนหนูมาตัวเดียวบางครั้งก็มายิงพลุใส่บ้าน ลักษณะคุกคามแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาแชร์ไว้นะคะบอกผู้ชายคนนี้มีศักดิ์เป็นตาก็คือเป็นน้องชายของยายไม่ใช่ตาจริงๆอะนะคะ
น้องที่เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนค่ะอยู่พื้นที่สพโพธารามจังหวัดราชบุรี
และน้องก็บอกเคยไปแจ้งความแล้วแต่แต่เจ้าหน้าที่ให้ลงบันทึกประจำวัน เพราะเจ้าหน้าที่อ้างว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ค่ะณวันนี้ที่เห็นเป็นคลิปน้องเขาบอกว่าตั้งสติได้ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเป็นคลิปไว้
ทีมข่าวของเราเห็นเรื่องนี้แล้วแล้วก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ ไปพูดคุยกับน้องเอ น้องเอนี่เป็นนามสมมุตินะ
น้องก็เล่าว่าตอนนี้ยังหวาดกลัวอยู่เลยพี่ทุกวันนี้น้องไม่เป็นอันเรียนเลยเพราะต้องเรียนออนไลน์ก็ต้องอยู่ที่บ้าน
วันดีคืนดีคุณตาคนนี้ นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวบุกเข้ามาในบ้านบางวันก็จุดพลุโยนใส่บ้าน บางวันพ่อแม่ออกไปทำงาน
น้องกลัวว่าคุณตาจะรู้ว่าอยู่บ้านคนเดียว ปิดประตูปิดหน้าต่างปิดไฟ เรียนออนไลน์ ต้องใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องอ่านหนังสือ
นี่อยู่บ้านตัวเองหรือเปล่า จะต้องระวังตัวขนาดนี้น้องบอกน้องกลัวกลัวว่าตาคนนี้จะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้าย ค่ะ
ล่าสุดค่ะตำรวจสภโพธารามและพมราชบุรีรวมถึงฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เรียกคุยทั้งสองฝ่ายเลยมาไกล่เกลี่ยปัญหากัน
เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ให้คุณตาค่ะ บันทึกข้อตกลงว่าจะไม่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นบุกเข้าไปในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นยิงพลุเข้ามาในบ้าน
นอกจากนี้จะให้ตำรวจสายตรวจลาดตระเวนให้ถี่ขึ้นเพื่อป้องกันเหตุหากมีเหตุเกิดขึ้นซ้ำอีกน้องและคุณแม่สามารถไปแจ้งความเอาผิดได้เลย
เอาน้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะน้องบอกว่านอกจากคุณตาเนี่ยจะบุกเข้ามาในบ้านลักษณะแปลกๆแล้วเคยจับได้ว่าคุณตาแอบดูแม่อาบน้ำ อ๋อ
คุกคามนะแบบนี้นะ เอาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะคุณตาต้องไม่ทำอีกนะคะ